เป็นเรื่องของความปลอดภัยของเยาวชนนะครับ
ดื่มน้ำจากตู้น้ำของโรงเรียนนะครับ

เพื่อความปลอดภัยติดตามจากรายงานครับ
พนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือกรฟน.
ตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบสายดินตู้น้ำดื่ม

ตามโครงการสายดินตู้น้ำดื่ม
ที่กฟน.ดำเนินการติดตั้งให้โรงเรียน
สังกัดกรุงเทพมหานคร

และบุคลากรในสถานศึกษา

เพราะว่าเด็กก็จะมีชีวิตที่ ปลอดภัย
แล้วก็มีสามารถดื่มน้ำเย็นได้อย่าง ถูกดี

กฟนจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
และปรับปรุงระบบสายดินตู้น้ำดื่มทุกสองปี
พร้อมทั้งติดตั้งป้ายแสดงวิธีใช้งาน

หากมีกระแสไฟฟ้ารั่วกระแสไฟฟ้าจะไหลลงสายดิน

ยังไม่มีผู้ที่ได้รับอันตรายจากไฟฟ้าที่ตู้น้ำดื่มเลย
เวลาเรากินน้ำก็มากดที่ตรงนี้ครับ

กฟนได้ปรับปรุงระบบสายดินตู้น้ำดื่มไปแล้ว ห้าสิบ โรงเรียน
และคาดว่าจะมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวอีก ห้าสิบ โรงเรียน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน